เตรียมตัวลงทะเบียนกันก่อนกันแล้วกันนะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นเรื่องของวัคซีน
วัคซีนโควิดสิบเก้าความหวังหนึ่งเดียวของผู้คนทั้งโลก

เพราะว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ตั้งข้อสังเกตถึงการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล
นายธนทรบอกว่าไร้ประสิทธิภาพแล้วก็ล่าช้า
การเจรจาจัดซื้อวัคซีนก็น้อยเกินไป
เป็น ผู้ผลิต วัคซีน แล้วก็ยา รายใหญ่จากทวีปยุโรป พื่อให้ทุกท่านเห็นว่า เรา ยังมี ตัวเลือก อื่น ๆ
นาย ธนาธร ยังบอกว่า รัฐบาลไทยนิ่ง นอนใจ จนไม่มีการเจรจา ใดๆเพิ่ม บริษัทแอสตราเซเนกาจากยุโรปครับซิโนแวคจากประเทศ จีนครับ วัคซี
แล้วเพิ่งจะมาเริ่มเมื่อต้นเดือนมกราคมหกสี่
ซึ่งปริมาณก็ยังน้อยนิดเหลือเกิน

ความจริงเขามีรายละเอียดเนื้อหาอะไรอีกเยอะพอสมควร
รวมทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุข ออกมาตอบโต้
ออกมาชี้แจงเรื่องการให้ข้อมูลของนายธนทรนะครับ
นายกบอกว่าสิ่งที่นายธนทรพูดถือว่าบิดเบือนไม่ใช่ข้อเท็จจริง
อะไรที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วเอามาเผยแพร่
ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างเนี่ยเดี๋ยวคงต้องดำเนินคดีทั้งหมด
ขณะที่นายอนุทินก็ตอบโต้เรื่องนี้อย่างดุเดือดนะฮะ
บอกว่านายธนทรเนี่ยชอบออกมาตำหนิติติงทุกเรื่อง
ทำเหมือนกับว่ารู้ทุกเรื่องแต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเอง
ต้องทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองและประชาชน ค่ะ
ผมให้มีการดำเนินคดีทุกทุกรายการทุกเรื่อง
ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าหาว่าผมเอากฎหมายมาขู่
แต่ผมต้องรักษา ความเชื่อมั่นของรัฐบาลไปด้วย

ที่พูดเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับรู้ทุกเรื่องนะ รู้ไปหมดทุกเรื่อง
แต่ไม่รู้อย่างเดียวคือไม่รู้จักสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ไม่ต้องไปจำกันยาวๆเอาใกล้ๆเนี่ย
รถตรวจหาเชื้อโควิดยี่สิบคัน ใครเป็นคนให้
ไปทำการบ้านตรงนี้มาก่อนว่าใครทำให้แล้วค่อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ซึ่งจริงๆ ก็ไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะ เพราะว่า ไม่มีใครที่
ไม่มีอะไรเลยที่พระองค์ท่าน ได้ได้ได้ทำ แล้วไม่เกิดประโยชน์
ให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชน พวกที่ออกมาว่าว่าเนี่ยนะครับ
ก็เรา มือไม่พายก็ ไม่ต้องเอาอะไรมาลาน้ำนะโอเคขอบคุณครับ
นายอนุทินก็เลยฝากบอกไปนะฮะประมาณว่าขอร้องเถอะ
อย่าเอาเรื่องวัคซีนขวดสิบเก้าเนี่ยมาเป็นประเด็นทางการเมืองเลย